ถ้าพูดถึงเจ้าพ่อแฟชั่นในวงการบันเทิงของเรานะต้องนึกถึงคนนี้เลย
โทนี่รากแก่นเขาแต่งตัวจัดมากนะคะ
ล่าสุดนี่เลยกับแฟชั่นที่เอาผ้ามาคลุมหัว
นี่เลยคลุมจริงคลุมไปเลยนะคะ
แล้วก็ยังไงล้ามาถึงนี่นะคะน้องแก้วจริญญานะคะหวานใจ

ซึ่งเรื่องนี้ก็มีที่มาที่ไปด้วยนะ
ไปฟังเจ้าตัวเล่าเองเลยดีกว่าค่ะ
คือคนจะไม่รู้ว่าจริงแก้วเองเขาก็เป็นคนบ้าบอเหมือนกันนะ
แบบแต่งตัวจัดอยู่เหมือนกันแต่ว่า เขาไม่ค่อยได้ลงรูปไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
คนเลยไม่รู้ว่าจริงเขาเป็นคนที่แต่งตัวเจ็บมากคนหนึ่ง
มันคือชีวิตประจำวันของเรามันคือสิ่งที่เราชอบจริงเรา
เราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อความสนุกของ ความสนุกส่วนตัวล้วน
มันก็คงไม่แปลกหรอกที่เราแบบอยากจะแต่งตัวให้มันบางทีก็ดูดีบางทีก็เพี้ยน
กลับมาย้อนดูแล้วมันก็เออเท่ดีอะไรอย่างนี้
ก็แต่งตัวถูกการละเทศะอยู่ก็โพกหัวเนี่ยก็ไปเที่ยวไปงานนู่นนี่นี่นั่น
แต่ก็นะถ้างานทางการเขาก็แต่งตัวเนี๊ยบตามกาลเทศะ